ดูไฟไหม้ใหญ่ก่อน วัดสว่างอารมณ์แต่ที่จังหวัดตากนะ โอ้โหใหญ่แค่ไหนเราไปดูสิครับคุณผู้ชมฮะ ที่ไหนคะ อ๋อที่ตาก
โอ้โหไหม้แบบ เนี่ยใหญ่ไม่ใหญ่ วอด สุด
สุดนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาฮะไฟไหม้กุฏิท่านเจ้าอาวาส
ซึ่งเป็นอาคารสองชั้นกึ่งไม้กึ่งปูนอย่างรุนแรง
ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับช่วยกันฉีดน้ำเพื่อดับไฟที่มันลุกลามนะฮะอย่างรวดเร็ว โอ้โหคุมยากอะลมมันแรงนะครับคุณผู้ชมฮะลมลมแรงประกอบกับกุฏิเนี่ย
โอ้โหเชื้อไฟอย่างดีนะครับกว่าจะควบคุมไฟเอาไว้ได้นะครับ
ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีได้ถือว่าเร็วนะหน้าไฟขนาดนี้
กุฏิเสียหายทั้งหลังเลยล่ะครับ
ขณะเกิดเหตุมีพระภิกษุแล้วก็สามเณรนะครับ
รวมทั้งท่านเจ้าอาวาสรีบวิ่งหนีออกจากจุดที่ไฟไหม้

เพราะดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ส่วนสาเหตุต้องรอพิสูจน์หลักฐานแน่นอนครับ
พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูทรจังหวัดตาก
เข้าตรวจสอบก่อนหาสาเหตุนะครับ

โอ้โหไฟไหม้แรงจริงครับ
วัดสว่างอารมณ์ตะบนพบที่แม่สอดจังหวัดตากครับ